ที่อำนาจเจริญกันก่อนนะฮะมีคนร้ายเป็นผู้ชายต่างถิ่น
บุกเข้าไปอุ้มเด็กหญิงอายุสามขวบต่อหน้าต่อตา
ทวดเอาไปแก้ผ้าจะข่มขืนแต่โชคดีชาวบ้านไปช่วยเอาไว้ได้ทันครับ
ทีมข่าวนะฮะเดินทางลงพื้นที่ไปที่บ้านโคกสว่าง
ตำบลห้วยไร่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะช่วงบ่ายเมื่อวาน
ไปคุยกันกับครอบครัวของเด็กหญิงวัยเพียงสามขวบ
อันนี้ยายทวดกับเด็กผู้ชายคนนี้เป็นญาตินะ

เด็กคนนั้นถูกคนร้ายฉุดไปพยายามจะข่มขืนถอดเสื้อผ้าด้วยนะฮะ

คุณยายทวดของเด็กบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายของวันอังคารที่ผ่านมาก็เมื่อวาน
ตอนที่ขณะไปทำบุญที่วัดในหมู่บ้าน
หลานสาวก็วิ่งตามมาร้องขอบอกว่าจะไปวัดด้วย
ก็พาหลานเดินไปหน้าบ้าน
ของนายเสถียรขวัญทองเป็นเพื่อนบ้าน
แล้วจู่มีคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างผอมหน่อย
เดินมาอุ้มหลานสาวไปต่อหน้าต่อตา
แล้วอุ้มไปที่ด้านหลังบ้านของนายเสถียร
เธอก็เลยต้องร้องตะโกนห้ามแล้วก็ขอให้คนช่วย
พอเจ้าของบ้านได้ยินก็เลยพาหลานชายวิ่งเข้าไปช่วย
พร้อมกับล็อกตัวล็อกคอคนร้าย
ตอนนั้นคนร้ายถอดเสื้อผ้าแล้ว

แล้วก็นำตัวไปหาผู้ใหญ่บ้านครับ
ระหว่างที่คุมตัวคนร้ายดิ้นจนหลุดวิ่งหนีไปอีกทีหนึ่ง
ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ช่วยกันตามหา
จนไปเจอจับตัวได้แล้วก็นำไปส่งตำรวจดำเนินคดี

ทางด้านของตำรวจภูทรเมืองอำนาจริงบอกว่า
ผู้ก่อเหตุคือนายมงคลบุญเมืองอายุสามสิบสองปี
แล้วก็เป็นคนหมู่บ้านใกล้กัน
เบื้องต้นถูกตั้งไปสี่ข้อหา

กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและแน่นอนเขาเสพยาบ้ามา
โดนข้อหาเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งคือยาบ้า